ใส่ไข่ ให้เยอะ สด ใหม่ วันนี้ เราขอเริ่มเรื่องที่ฟังแล้วก็ เหี่ยวๆหน่อยแต่ว่าก็ต้องรู้กันไว้
นะฮะในสังคมเราตอนนี้มันเกิดเรื่องแบบนี้ด้วย

โดยโพสต์ว่าเตือนภัยชาวสระบุรี

ถูกวัยรุ่นห้าคนนี้ที่เห็นในภาพนี้นะคะ
ฉุดไปรุมโทรมและข่มขืนในร้านทุกอย่าง ยี่สิบ บาท

คือคลิปที่หนึ่งเนี่ยประมาณห้าทุ่มของวันที่สิบหกธันวาคม
ตนนั้นอยู่ในกรทมเพื่อนโทรบอกลูกสาวถูกข่มขืน
แต่จับตัวผู้ก่อเหตุเอาไว้ได้กำลังเคลียร์กับครอบครัวของวัยรุ่นทั้งห้าคนอยู่
ซึ่งมีชายคนหนึ่งซึ่งอ้างว่าเป็นอบตและเป็นญาติของเด็กที่ก่อเหตุ

พอเป็นคลิปที่สองก็คือช่วงเวลาที่ผมเดินทางไปถึงที่บ้าน
เมื่อประมาณตีสองก็เห็นวัยรุ่นทั้งห้าคนนั้นนั่งเรียงอยู่ที่โต๊ะหินอ่อน

ส่วนคนที่อ้างว่าเป็นอบตแล้วมาเคลียร์เนี่ยนะคะ

ส่วนลูกสาวถูกส่งไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลสระบุรี
ผลจากการตรวจภายในเป็นหนักมาก

ซึ่งตนก็ยอมรับผิดแล้วก็โพสต์คลิปเองด้วย
ขอให้ใช้คลิปนี้เป็นหลักฐานมัดตัวตัวเองได้เลย

ล่าสุดเจ้าหน้าที่ที่ที่เจ้าหน้าที่ตำรวจที่นั่นนะคะ

ห่วงอนาคตของเด็กวัยรุ่นทั้งห้าคน อ้าว

ยี่สิบสักคน ต่ำอ่าใช่มีสูงสุดน่าจะสิบแปดเนี่ยนะฮะ
ซึ่งก็แชร์คลิปนี้ไปของคุณผู้ชายคนนี้นะคะ
แล้วก็คนที่เข้ามาโพสต์นี่ก็คือกดเครื่องหมดทุกคนเลย
สมควรโดนจุดๆแล้วที่โดนเนี่ยยังน้อยไป
ไอ้พวกจุดสมควรโดนแค่นี้น้อยไปมาก

เห็นมีคดีอะไรต้องมีตัวกลางมาคุยนะคะ
คือในสังคมโซเชียลเนี่ยไม่เห็นด้วยกับเรื่องนี้เลย
แล้วก็สงสัยว่าถ้าตำรวจไม่เกี่ยวข้องในการจับกลุ่ม

แต่ก็ปล่อยมาหมดแล้วนี่ ปล่อยค่ะ อืม
เหมือนกับเป็นกฎหมายของ เยาวชน ค่ะใช่ ของเด็กและ เยาวชน

เพราะดูคลิปแล้วเนี่ยหงุดหงิดแล้วก็อยากจะเกิดเรื่อง
เช่นเดียวกับที่คุณพ่อคนนี้ก็ไปตบเด็กที่จนสลบฮะ
คือเขาเขาก็บอกว่าเขายอมรับว่าเขา
แต่พอขึ้นไปเนี่ยคนที่ทำลูกเขาเนี่ยได้รับการปล่อยตัวไปหมดแล้ว ได้เลยไม่ เป็นไร

คือเขาขับรถจากกรุงเทพกลับไปเลยนะ ที่หา

รู้สึกจะสูงสุดไม่ถึงสิบแปดด้วย

ต้องขึ้นศาลขึ้นศาลเยาวชน ยังไม่บรรลุ นิติภาวะ
ถ้าโดนลงโทษพอโตขึ้นก็ลบประวัติ

มันก็บอกบางคนบอกเป็นการซ้ำเติมเด็กหรือเปล่า

คือ แสดงว่าโดน โดนโดน จะได้ ป้องกันอะไร ได้ด้วยอะ

วันที่วันนี้นะฮะตั้งแต่เช้าที่ผ่านมาเนี่ย
เป็นข่าวที่คนพูดถึงกันเยอะ เรื่องเกิดสิบหกนะเกิดวันเสาร์เอ้ยวันวันอาทิตย์
แล้ววันนี้ก็สะพัดเลย หนักเลย อืมเนาะ อะ เรื่องที่สองนะฮะเป็นเกี่ยวกับเว็บไซต์ผิดกฎหมาย อันนี้คือปิดเว็บไซต์ผิดกฎหมายไปแล้วกว่า หนึ่งพัน หนึ่งพันห้าร้อย เว็บนะฮะ อืมอืม อีกเรื่องหนึ่ง
แต่เว็บไซต์หนึ่งที่เราเชื่อว่าหลายๆคนถ้าสมมติคนใช้เว็บไซต์จะดูกันก็คือ
เว็บไซต์ดูหนังดู ภาพยนตร์เคยใช้บริการไหมคะอ๋อ ใช่
ดิฉันใช้ที่มันเป็นแอปพลิเคชัน อันนี้ไม่รู้เนี่ยเพิ่งรู้ตอนเป็นข่าว พี่มันจะมีแบบว่า

มันก็ชัดมันไม่มันก็ไม่เสียตังค์เหมือนเขา ก็ไปขายโฆษณาเอาอะไรอย่างงี้ไง อ้าวแล้วมันอ๋อ
ส่วนการปิดเว็บไซต์ภาพยนตร์เนี่ยต้องยอมรับว่ามันมีหลายเว็บไซต์
มีหมดเลยใช่ไหม มีหมดเลย อยู่ในเว็บ
บางทีเขาก็ไปดูดมาจากอันนั้นแหละเน็ตฟริกนี่แหละ

ละครไหนบางทีเนี่ยมันจะมีไทม์ของมันว่า

ปกติเนี่ยกว่าเราจะได้ดูย้อนหลังต้องหลังเที่ยงคืนของอีกวันหนึ่ง

อันนี้ฉันพูดไม่รู้ว่าผิดหรือถูก

ถูกนะแต่วันนี้เขาไล่ปิดกันหมดแล้วนะ
เพราะมันเป็นการละเมิดลิขสิทธิ์
ซึ่งวันนี้ผู้กำกับการสามกองบังคับการกองปราบปรามกระทำเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีเนี่ย
กล่าวถึงการควบคุมเว็บไซต์ที่มีเนื้อหาผิดกฎหมาย
ว่าปอทเนี่ยมีศูนย์เฝ้าระวังโดยเจ้าหน้าที่เนี่ยจะทำงานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะฮะ
เพื่อหาเว็บไซต์กลุ่มเสี่ยงอีกทั้งประชาชนยังสามารถร้องเรียน
และแจ้งเบาะแสเว็บไซต์ผิดกฎหมายผ่านทาง ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดับเบิลยู
เพื่อที่จะนำข้อมูลเว็บไซต์ผิดกฎหมายทั้งหมดเนี่ยไปที่กระทรวงดิจิทัล
เพื่อเศรษฐกิจและสังคมเพื่อดำเนินการปิดเว็บไซต์กันต่อไป
นะฮะ แต่ต้อง ยอมรับพี่ปิดพันห้ามันมีเป็นหมื่น เว็บไซต์ที่เรารู้จักแล้วก็ไม่ได้รู้จัก โดน ไปเท่าไหร่นะโอ้โฮ
มันก็มีอะ มันมีรายได้อยู่แล้วเขาจะอยู่กันได้ไงล่ะใช่ไหมล่ะ มันต้องมีรายได้
ในที่สุดแล้วเขาบอกว่าวันนี้กองบังคับการปราบปรามกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีเนี่ยเสนอปิดไปแล้วนะฮะ
ก็คิดดูสิว่า หนึ่งพันห้าร้อย เว็บไซต์ หนึ่งพันห้าร้อย เว็บไซต์ ที่ปิดไป
วันนี้คอมแค่สองสามตัวมันก็เป็นเว็บไซต์เว็บไซต์หนึ่งได้แล้วอะโอ้แป๊บเดียวก็
ใช่ เว็บ มือถือยังทำได้แล้วค่ะเว็บไซต์
ส่วนการจับกลุ่มผู้กระทำความผิดเป็นเรื่องยาก
เขาก็ยอมรับตรงว่าไอ้คนที่ทำความผิดทุกวันนี้มันไม่ใช่มนุษย์แล้วอะ
มันใช้แค่คอมพิวเตอร์เปิดไว้ดูดนู่นดูดนี่มา
ที่ไหนก็ไม่รู้ตัวตนอืม

แล้วทุกวันนี้คือไอ้ตัวตัวตัว host อาจจะไม่ได้อยู่ในเมืองไทยด้วยซ้ำไป

บางทีไปอยู่ประเทศรอบยังไม่รู้ว่าเขาอยู่ไหนด้วยซ้ำไป
เพราะฉะนั้นไอ้สิ่งที่เราจะเห็นมันก็เห็นมาจากข้างหน้า
หมายถึงอะอีกอย่างคาสิโนออนไลน์อย่างเงี้ยอะคุณรู้ไหมล่ะมันอยู่ตรงไหน ไม่รู้ เราได้ยิน แต่คาสิโน หรือพวกไอ้เว็บอนาจารทั้งหลายเนี่ยอยู่ไหนมีใครรู้มันไม่รู้ว่าเขาอยู่ตรงไหนกันไม่รู้ ไงเพราะว่าเขา ก็เล่นกันในออนไลน์
แต่พวกระดับที่ เขา ที่เขา เออ ก็ ไม่รู้ หมายถึงคนที่ตรวจสอบ ไม่รู้เลยเหรอคะ ก็เขาบอ กว่านี่ไง บอกทุกวันนี้มันเป็นมันเป็นสิ่งหนึ่งที่ยาก
มันเป็นสิ่งหนึ่งที่ยากเพราะว่าผู้กระทำความผิดเนี่ยเว็บไซต์ส่วนใหญ่ผิดกฎหมายเนี่ยอย่างพวกรับพนันทายบอลอย่างเงี้ย พนัน อย่างเงี้ยก็ยังไม่รู้ว่า เขาอยู่ไหน มัน ออนไลน์เลยเหรอ อ๋อใช่ใช่ ใช่เคยเค
เว็บอาณาจารย์อย่างเงี้ยเว็บเกี่ยวกับความมั่นคงของประเทศ
ก็ยังไม่รู้กันอยู่ที่ไหนกัน จริง เราก็เห็นมีเยอะแยะไปหมด
มันเป็นเรื่องยากบางทีอาจจะรู้แต่ก็ยังไม่สามารถเปิดเผยได้
แต่เอาจริงว่ามันเป็นเรื่องยากนะฮะ
ส่วนเรื่องของเว็บไซต์ภาพยนตร์เถื่อนจะมีความผิดอยู่แค่ว่าละเมิดลิขสิทธิ์
ละเมิดลิขสิทธิ์เป็นหน้าที่รับผิดชอบของกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิด

กองบังคับนะฮะกองปราบปรามกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยี ข้อหายาวจริง
มีหน้าที่การสืบหาอยู่ว่าเว็บไซต์ไอ้พวกนี้นะฮะ อยู่ไหน
แล้วก็จะต้องไล่ปิดว่าอะไรที่ไปละเมิดเขาบ้าง
อย่างไรก็ตามที่ผ่านมาได้มีการประสาน
สิ่งที่เขาบอกประสานที่เป็นข้อมูลที่ดีที่สุดคืออะไรรู้ไหม Google คือ
Google เปิดได้หมด เลยอะ Google เพราะฉะนั้นวันนี้คุณจะเริ่มต้นอะไรก็แล้วแต่มันจะเริ่มจาก Google ก่อน ค่
ถูกต้องไหมเขาบอกว่าทุกวันนี้สมัยหนูเรียนเด็กหนังสือตอนเป็นเด็กเรียนอย่างเงี้ย
ก็ต้องเข้าห้องสมุด ทุก วันนี้เด็กมันรู้จักห้องสมุดกันหรือเปล่ามันก็จะเข้าเข้า Google ชั้นใด ชั้นนั้น เข้าห้องสมุดเปิด หนังสืออืม
ไอ้กองบังคับเนี่ยเขาก็ต้องไปประสานกับ Google
ซึ่งเป็นเว็บไซต์ให้บริการด้านการสืบค้นต่างๆเนี่ยนะฮะ อืม
แล้วก็บางทีเนี่ยไอ้ Google เนี่ยอาจจะให้ความรู้เราหรือให้ให้แนวทางว่า

ว่าว่าบางทีเขาก็ไม่ให้จึงยากที่จะปิดกั้นได้ไงมันปิดไม่ได้อ่ะ
พนันบอล เว็บอนาจารย์เว็บอะไรอย่างนี้มันมีทุกอย่าง
เว็บแม้กระทั่งล่าสุดฉันเห็นเด็กเปิดเนี่ยคือ เว็บไซต์ที่แบบคนมันมีอะไรกับสัตว์แล้วนะ
ที่เด็กมันดูกันมันถึงมีข่าวที่พี่เหมียวอ่านนี่ไง ไม่ไหวนะ

อีกหนึ่งคันนะคะสายควันเหงื่อตกแน่นอนนะคะก็มีการปรับขึ้นค่าบุหรี่เริ่มต้นที่ซองละแปดสิบบาทแล้ว
เมื่อวานนี้ค่ะ สิบเจ็ด ธันวาคม เว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาก็เผยแพร่ประกาศของกรมสรรพสามิตนะคะ
เรื่องของการกำหนดมูลค่าสินค้ายาสูบชนิดบุหรี่ซิกาเรต
เพื่อถือว่าเป็นเกณฑ์ในการกำหนดค่าปรับนะคะเพื่อให้การกำหนดค่าปรับในการเปรียบเทียบ
คดีเกี่ยวกับสินค้ายาสูบชนิดบุหรี่ซิกาเรตในกรณีไม่มีราคาขายปลีกแนะนำตามมาตรา สิบเจ็ด วงเล็บหนึ่งแห่งพระราชบัญญัติภาษีสรรพสามิตพศ สองพันห้า
ดังนั้นเนี่ยนะคะอธิบดีกรมสรรพสามิตก็เลยกำหนดมูลค่าของสินค้ายาสูบชนิดบุหรี่ซิกาเรตก็คือว่า
ข้อที่หนึ่งเลย ให้ถือมูลค่าของสินค้ายาสูบชนิดบุหรี่ซิกาเรตเป็นเกณฑ์ในการกำหนดค่าปรับโดยบุหรี่ซิกาเรตชนิดบรรจุซองนะคะยี่สิบมวนก็ให้ถือราคาซองละแปดสิบบาท
เมื่อกี้ถามกันไปว่าเอ๊ะปกติมันจะ ราคาประมาณสี่ สิบห้าไหม ใช่ไม่เคยก็ไม่ได้สูงประมาณ

เมื่อก่อนพวกกองท้องกองทิพย์อะไรเท่าไหร่สี่สิบกว่าบาทห้าสิบหรือเปล่าประมาณ
ประมาณนี้เนาะสี่สิบห้า บุหรี่ไทยมันอยู่ที่สี่สิบห้าสิบ
ไม่มีใครกล้าตอบเพราะจะเคลียร์ว่าตัวเองไม่ได้สูบบุหรี่
ไม่มีใครตอบตอนนี้เป็นแปดสิบบาทและเริ่มต้นที่แปดสิบบาทนะคะ
ข้อที่สองบอกว่าบุหรี่ซิกเกรดสี่สิบใช่ไหม
ตอนนี้มาเป็นแปดสิบแล้วนะคะ
บุหรี่ซิกาเรตที่บรรจุซองหรือภาชนะอื่นที่มากกว่าหรือน้อยกว่า ยี่สิบ มวน
ให้ถือราคาที่เพิ่มขึ้นหรือลดลงตามส่วนของขนาดบรรจุที่กำหนดไว้
แสดงว่าถ้าเกิดมากกว่ายี่สิบก็แพงมากกว่าแปดสิบแน่นอน

ตอนนี้เวลาอ่านก็อยากจะอธิบายคุณผู้ชมแบบเป็นภาษาที่เราเข้าใจให้ฟังนะคะ
อย่างไรก็ตามค่ะการกำหนดมูลค่าของสินค้ายาสูบชนิดบุหรี่ซิกาเรต
นี่ก็ถือว่าเป็นเกณฑ์ในการกำหนดค่าปรับ
ซึ่งอธิบดีกรมสรรพสามิตก็จะดำเนินการทบทวนทุกสิ้นปีปฏิทิน
ตั้งแต่สิ้นปีปฏิทินพศสองพันห้าร้อยหกสิบสองเป็นต้นไป
ปีหน้าปีหน้าหรือว่าจะทบทวนก่อนสิ้นปีปฏิทิน
เมื่อมีเหตุที่ทำให้มูลค่าของสินค้ายาสูบชนิดบุหรี่ซิกเกอเรต
เปลี่ยนแปลงไปอย่างมีนัยสำคัญโหแต่ละคำ
นั่นแหละ ก็รอดูก่อนไปว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรหรือเปล่านะคะ
ตอนนี้ก็อยู่ในระหว่างการทบทวน
แล้วก็ประกาศกำหนดมูลค่าของสินค้ายาสูบชนิดบุหรี่นี่แหละค่ะคือ
เดี๋ยวนี้อ่านภาษากฎหมายที่บางทีวันนั้นฉันอ่าน

แปลว่า เป็นภาษากฎหมาย ไม่รู้อะไรไม่รู้อะไร
มันไม่ใช่ภาษากฎหมายเป็นความผิดที่เขาทำอะ
บรรทัดฉันบอกเอาตายแล้ว ก็อันเทคโนโลยีเมื่อกี้ไง
อะไรสองบรรทัดไม่รู้เรื่อง
เลยบอกว่าเธอต้องติดนิดนึงวันนี้โอเคเหมือนจะรับมง
แปลว่าอะไรเขาบอกนั่นนางมูไม่ใช่เหรอ
ทรงนี้ก็ต้องมีเรดในอย่างนี้โอเควันนี้จะได้มงไหม
ถ้ามูไม่ได้พวกวูดูไม่หนักกว่าเหรอไม่ได้อะ
ทำไมฟิลิปปินส์มูมูดีไปรายการมูไนท์ไปเลย
ก็ไม่รู้อะ นางยัง นั่นสรุปนางมีแฟนเหรอเธอ ผู้ชายหล่อๆ นั่นคือแฟนนางเหรอที่เหมือนณเดชน์อะนะ หน้าเหมือน ณเดชน์เดี้ยเลย เออ โอ้ไป ไหมพี่ไปสิ ดูหล่อมากไม่มือเป็นลูกครึ่งเออเออแต่ก็ใสๆไม่ยาว เท่า รอรออึ้งเลยอะ เอ้าเราเราไปเรื่องนั้นกันได้ยังไง นี่ไง เนาะ อ้าวล่าสุดคุณคิดดูเองกันเค อืม
เห็นโคโยตี้อยู่งานอะไรบ้าง งานบวชฉันเห็นแล้ว งานศพ งานศพฉันเห็นบ่อย โชว์งานวัด งานวัด
โยตี้มาเต้นหน้าศพ ล่าสุด นี่ ผู้ว่าปี๊ดเลยนะฮะผู้ว่าอยุธยาเนี่ยปรี๊ดแตกเลยอยู่ดีเปิดเวที เก็บ ตังค์
ตี้มาโผล่นำเต้นงานวิ่งกับพ่อ ที่ลานหลวงปู่ทวด

จากที่กรมอุตุนะคะโดนเมาส์ว่า

เอาซะยับเยินย่ำแย่กันไปเลยทีเดียวนะฮะ
ตอนนี้ค่ะผู้อำนวยการสถาบันสนเทศทรัพยากรน้ำ

ว่าสภาพอากาศบ้านเราลมหนาว

เมืองไทยมีปริมาณน้ำฝนมากกว่าปกติ

ยกเว้นชายขอบประเทศด้านตะวันตกและตะวันออก

ส่วนเขื่อนภาคอื่นน้ำไหลลงเขื่อนน้อย
จะทำให้ประสบปัญหาเกษตรกรมีน้ำไม่พอใช้

ปัจจุบันนี้นะคะไอ้ปัจจุบันไอ้ปัจจัยที่ทำให้ปีนี้มันหนาวน้อย
ทำให้ความกดอากาศสูงหรือว่าลมหนาวที่จะแผ่มาภาคกลาง
กำลังไม่แรงอ่อนๆกันไป
ส่งผลให้ฤดูหนาวเนี่ยอุณหภูมิเลยสูงกลายเป็นร้อนไปนะฮะ
ส่วนประกอบกับช่วงนี้ริ่มความกดอากาศต่ำ

เบียดแทรกเข้ามาทำให้ลมหนาวไม่สามารถแผ่ลงมาผ่าน
ขอบเทือกเขาฮิมาลัยได้ต้องอ้อมไปทางจีนตะวันออก
แล้วก็ทะเลจีนใต้แหม ใจเสาะจริงๆข้ามมาหน่อยก็ไม่ได้นะ
สำหรับสถานการณ์ของปี หกสอง นะคะจะคล้ายกับปี ห้า
คือปริมาณน้ำฝนทั้งประเทศอาจจะสูงค่ากว่าปกติเล็กน้อย
ช่วงต้นปีจะฝนน้อยจะมีฝนกระจายทั่วภูมิภาค
แต่แนวโน้มมันจะลด ในปลายปี เออ ช่วงหน้าฝนใช่ ไหม

แนวโน้มลดเนี่ยเป็นผลพวงจากน้ำในเขื่อนปีหกหนึ่งโดยเฉพาะ
เขื่อนในภาคเหนือจะมีความแปรปรวนสูงสุด
คือเท่าที่อ่านมานี่นะคะยังไม่มีอะไรแน่นอนสักอย่างเดียว

มันไม่ได้ ใช่เพราะมันมันขึ้นอยู่กับไอ้ความแปรปรวนของเอลนิโย
กับสิ่งที่มันจะเกิดใช่ในระหว่าง ระหว่างปี มันพายุอย่างเดียวแหละ
อย่างปีนี้เราเจอเราไม่เจอเรื่องแล้งเลยนะ
น้ำท่วมทางภาคอีสานใช่ไหม
ปกติเราจะ ต้องอ่านเรื่องแล้งช่วงกรกฎาอะไรกันในรายการ เราเนี่ย ใช่ ถูก
ปีนี้ไม่ได้อ่านเลยอ่าน แต่เรื่องการเปลี่ยนแปลงนะไม่มี
ส่วนเดือนพฤศจิกายนของปีนี้นะคะแนวโน้มสูงของปีหน้านะ
สูงมากที่ประเทศนั้นจะเข้าสู่ภาวะเอลนิโยคือแรงมาก
ทางภาคใต้ฝนอาจจะเกิดฝนตกมากอาจจะเกิดน้ำท่วม
แต่ว่าภาคกลางภาคตะวันออกภาคเหนือเนี่ยฝนตกน้อยกระจายทั่วไป
อีสานเนี่ยจะปกติจะไม่เกิดน้ำท่วม
คือแล้งปกติบอกว่า ใช่ คือ ปกติ เมื่อ มันแล้งอยู่แล้วด้วยนะ มันจะแล้ง หนักกว่าเดิมไหมเนี่ย
ปีนี้อีสานน้ำท่วมเยอะจำได้ใช่ไหมฮะแต่ปีหกสองเนี่ยจะไม่ท่วมละ โอ้ ค่ะ

ท่านดรสุทัศน์บอกว่าช่วงปลายปี หกสอง
จะหนาวสลับร้อนแรงมีแนวโน้มเข้าสู่ซุปเปอร์เอลนิโย

ที่เกิดขึ้นทุกห้าและสิบปีเป็นวงจรที่มันจะกลับอีกแล้วท่านผู้ชม้ ค่ะ โอย
แต่อาจจะไม่ถึงขั้นปี ห้าแปด ห้าเก้า ที่มันแรงหนักมากนะฮะ
แต่ว่าภัยธรรมชาติทุกอย่างที่มันอยู่ในประเทศไทยนั้น

ใช่ค่ะส่วนพืชเมืองหนาวเนี่ย มันก็ทั่วโลกหมดอยู่แล้ว

เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาน้องนั่ง นับดูดาราไปกันอะโอ้โห

จากกรณีที่มีการนำคลิปมาเผยแพร่ในโลกโซเชียลเนี่ยนะฮะ
เป็นภาพสาวโคโยตี้
เดินวิ่งการกุศลวิ่งกับ

ดู ซึ่งตรงนี้เอาแหละตามความเหมาะสมก็ไม่ไม่ถูกต้องแล้ว
คุณออกอายุทยาเนี่ยคุณออกอายุทยาปุ๊บจะเห็นหลวงปู่ทวดองค์ใหญ่นึกออกไหมฮะ

เขาเรียกว่าลานหลวงปู่ทวดเนี่ย
การวิ่งครั้งนี้จัดอยู่ตรงลานหลวงปู่ทวด
ที่อำเภอบางปะหันจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนี่ย
เมื่อวันที่สิบหกธันวาคมที่ผ่านมานะฮะ
โดยอ้างว่าเป็นการนำวอร์มร่างกายก่อน
วอร์มชุดชุดวอร์มก็ได้ไงชุด
เป็นการนำวอร์มก่อนเพื่อว่าให้ยืดเส้นยืดสายซะหน่อยก่อนจะวิ่งจริงๆ
ก็เลยเอาโคโยตี้มานำวอร์มร่างกาย
นี่โคโยตี้ก็แหกกันใหญ่เลยแหกแข้งแหกขากันใหญ่นะฮะ

ภาพนี้กระจายกันอย่างรวดเร็วมากนะฮะ
ในที่สุดแล้วมีคนเข้ามาวิภาควิจารณ์ถึงความไม่เหมาะสมต่อภาพลักษณ์ของจังหวัดในการจัดงานครั้งนี้
ผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับคุณสุจินชัยชุมศักดิ์เนี่ย
ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนี่ยได้สั่งการให้นายวีรชัยนาคมาศรองผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนี่ย
เร่งดำเนินการติดตามผู้จัดงานทั้งหมดรวมถึงโคโยตี้ซวยด้วยนะฮะ
โดนเลยอะ โดนจ้างมาไหม โดนอยู่ดี แต่ที่จริงโคโย โดนจ้างแต่ก็ไม่รู้โดนเรียกหมด นะ
โคโยตี้ก็ต้องมาสอบสวนด้วยคนจัดงานก็ต้องมาสอบสวนด้วยเนื่องจากเรื่องนี้มันส่งผลถึงภาพลักษณ์ของการท่องเที่ยวค่ะ
แล้วก็ งานนี้นะฮะเรียกได้ว่าไม่ได้ผ่านความเห็นชอบจากจังหวัดโดยขอเวลาสอบสวนเจ็ดวัน
ขณะที่ผู้จัด งาน เนี่ยเขาได้ออกมาโพสต์ขอโทษสำหรับกิจกรรมที่ไม่เหมาะสม นานเหลือ เกิน
พร้อมกับระบุว่าการเต้นของโคโยตี้เป็นเพียงช่วงการอบอุ่นร่างกาย
อบอุ่นร่างกายก่อนวิ่งยืดเส้นยืดสายกันหน่อย
ในช่วงของการรอเชียร์ต้อนรับนักกีฬากลับสู่เส้นชัย
ซึ่งได้แต่งกายที่ไม่เหมาะสมกับกิจกรรมการกุศลสำหรับครอบครัว
สร้างความรู้สึกไม่ดีต่อผู้ร่วมงานประชาชนคณะผู้จัด
และรู้สึกเสียใจต่อความผิดพลาดครั้งนี้ด้วยฮะ เออออก
กระเป๋าเสื้อต่างนี่นะคะ
ก็จากมูลนิธิรามาธิบดีในพระบรมราชุปธรรม
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีค่ะ
เพื่อจำหน่ายของที่ระลึกมูลนิธิรามาธิบดี
ทั้งนี้รายได้จากการจำหน่ายดังกล่าวก็จะร่วมสมทบกับ
ทุนโครงการจัดซื้อเครื่องมือแพทย์
สถาบันการแพทย์จักรีนฤบดินทร์ต่อไปนั่นเอง
มีหลากหลายดีไซเนอร์ดังมาร่วมกันออกแบบเยอะแยะเลยทีเดียวนะคะ
สนใจก็สามารถสั่งซื้อได้ที่มูลนิธิรามาธิบดี
หรือว่าจะสั่งซื้อออนไลน์ก็ได้เดี๋ยวนี้สะดวกแล้วนะคะ
หรือว่าถ้าง่ายคุณผู้ชมก็โทรศัพท์ไปสอบถามได้เลยที่ ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ หนึ่ง สอง สอง สอง สอง นั่นเองค่ะ
คือกระเป๋าที่ท่านผู้ชมเห็นที่เห็นในคลิปเมื่อสักครู่เนี่ยนะคะ
ก็ดีไซเนอร์ระดับประเทศทั้งนั้นเลยนะคะ
ดิสยาเจนสุดาคลอสเซตมิลินปติญญาโพเอ็ม

ปีนี้มีของโพเอมนี่อันนี้ เดี๋ยวจะเอาให้ดู มีของ รสนิยม วิธี รสนิยม นะฮะแล้วก็ วิคิรุต อันนี้ก็เป็นดีไซน์เก๋ๆนี่อันนี้ อันนี้ของโพเอม วัฒนิกา อันนี้อันนี้โพเอม

และกระเป๋าเซ็ตสามใบก็มีทั้งอิชชูนะคะ
มี Greyhound Smiley Hound แล้วก็ Painkiller คือเป็น ดีไซเนอร์ชั้นนำของเมืองไทยที่มาทำให้ นี่ นี่
ออกแบบให้มูลนิธิรามาธิบดี
อันนี้ น่ารักนะมีสาม อ๋อเหรอฮะน่ารักอันนี้ อันนี้ Greyhound Smiley Hound Smiley Hound อ่า
ดิษยาเจนสุดาเข้ามาเต็มนะเธอ โอ้ผ้าพันคอเยอะมากจริงอะไม่รู้
อันนี้อันนี้ดิษยาเหรออันนี้อะไร อันนี้ โอ้นี่มันซื้อเป็นของขวัญปีใหม่ได้เลยเนี่ย

แล้วก็เอาไปสร้างตึกแล้วก็เครื่องมือแพท

ถ้าไม่สั่งซื้อออนไลน์ใครที่อยากไปเห็นของ
ได้จับต้องก่อนซื้อก็ไปที่มูลนิธิเลยนะ

เห็นไหม อันนี้ใครออกแบบอ๋อเกรฮาวออกแบบ

น่ารักทุกตัวเลยเสื้อสวยทุกแบบ

เดี๋ยวเขาอันนั้นหนุนไว้อันนั้น อันนี้ของคุณโรด อันนี้อิชูอันนี้อิชูอันนี้อิชู

ทุกอันจะมีคู่หมดอะค่ะแล้วมาน้องถืออันนี้

ซึ่งซื้อให้เป็นของขวัญนี่ก็คือเป็นการตอบแทน

น่ารักมากอะผ้าดีด้วยนะ

ราคาแบบหลัก หลักร้อย หลักร้อย

รู้สึกว่านั่งดูรายการสามแซ่บอยู่ นะคะ
เสื้อสวยมากผ้าดีด้วยแล้วแบบนุ่ม
ในเว็บไซต์เขาก็ได้ค่ะมีเพจใช่ไหม

ใครสนใจก็สามารถโทรศัพท์ไป สอบถาม รายละเอียดได้ จะบอกว่า
มูลนิธินี้ทำงานจริงจังมากแล้วก็
คือจะต้องการข้อมูลอะไรมีคนรับโทรศัพท์ไม่มีโทรไปแล้ววืดวือ

ถ้าสมมุติคุณไปซื้อของแบรนด์ชิ้นหนึ่งก็ สามสี่พันอยู่แล้วใช่
แต่คุณสามารถเอาเงินที่คุณมาซื้อของของมูลนิธิรามาธิบดีครั้งนี้นะฮะ
สามารถมาซื้อได้ในหลักร้อย หลักร้อยแบบหลักพันต้นๆนะใช่
อันนี้มีดักไว้หมดเลยนะผู้ใหญ่วัยรุ่นเด็กนะ
สาวช่างแต่งตัวแล้วก็แบบว่าเก๋เป็นพวก
ปีที่แล้วหนูก็ซื้อไปนะโอ้ยซื้อทุกปี

ใช่แค่ปีละครั้งต้องซื้อว่าเป็นของ
นี่เจ้าประจำออกแบบให้เจ้าประจำไอ้ชูนี่ตั้งแต่รุ่นแรก ๆ เลย

ดูสิเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาเห็นชมหน้าของเขากัน

เปิดวาร์ปให้มดดำดูหน่อยแซง

ฉันเพิ่งรู้ ว่ามงกุฎนางงามจักรวาลอะ ว่า

ตอนนี้ก็บอกเลยว่าใครก็อิจฉานะคะ
อิจฉาคุณแคทริโอนาเกรนะคะ

แล้วตอนนี้เนี่ยสาวแคทยังมีหวานใจเป็นนุ่มหลอน

กลุ่มหัวใจเอาไว้อีกด้วยทั้งคู่นี่รักกันหวาน

ประเทศไทยเนี่ยหวานใจรูปหล่อเนี่ยนะคะ
เขาก็บินมาส่งกำลังใจให้แฟนสาวอยู่ข้างขอบเวทีด้วยมาด้วยกัน
กรี๊ดเลยกรี๊ดเลย
แฟนได้เป็นนางงามอยากเห็นหน้าเขาตอนนั้นมากเลย

เหมือนประกวดเอง พี่เหมียวทำอย่างเงี้ย

ทำทุกอย่างเดินสายประกวดบางบางเวที
ขึ้นมากกว่าหนึ่งครั้งทำทุกอย่างเพื่อให้ก้าวมาถึงวันนี้แล้ว
หล่อนก็ทำได้แล้วมิสเวิลด์ก็ประกวดประกวดมิสเวิลด์แล้วด้วย และชุดนี้นะคะเป็นชุดที่เป็นแรงบันดาลใจ
จากภูเขาไฟที่ยังไม่ดับของฟิลิปปินส์

ชุดนางสวยจริงเขาบอกว่าคนบอกชุดแต่
ขณะเดียวกันคนถามว่ามงกุฎที่นางได้

ถ้าสมมุติมงกุฎเฉพาะผู้ชนะ
วันนี้ทางสนุกเขาเอามารวบรวมไว้เนี่ยนะฮะ
นอกจากได้รับมงกุฎมูลค่า สามแสน ยู เอส ดอลลาร์
ถ้าคิดเป็นเงินไทยประมาณสิบล้านกว่า
ค่ะ สิบจุดห้า ล้านเฉพาะมงกุฎนะฮะ อืม
หรือราวจริงแล้วหลังจากนั้นปุ๊บ

จิ๊บ เดือนละสองหมื่นเหรียญจิ๊บจิ๊บเท่า ไหร่คะ เท่าไหร่
หรือราวประมาณเจ็ดแสนบาท เอา ไว้ใช้ ได้เจ็ด แสน อะ
ในขณะเดียวกันนั้นหนึ่งปีเต็มๆเขาได้เดือนละเจ็ดแสน
นอกจากนี้ยังได้รับสิทธิพิเศษจากสปอนเซอร์ทุกอย่าง ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเครื่องสำอางเสื้อผ้าหรู
แล้วก็จะมีเบี้ยเลี้ยงชีพประจำวัน
เงินเดือนมีอยู่แล้ว จะ มีเบี้ยเลี้ยงชีพประจำวันนอกจากเจ็ดแสนต่าง หาก ได้ ต่างหาก
แล้วก็สิทธิประโยชน์อีกมากมายเลย
ไม่ค่อยได้อยู่หรอกเธอเดินทางรอบโลก จนครบปี เลย ใช่เพราะเขาก็จะบอก เราว่า

ต้องเดินทางทำงานเพื่อสังคมตลอดทั้งปีหนึ่งปีนี่แหละค่ะ
ทำงานตลอด นางให้สัมภาษณ์
คงจะได้บ้านได้รถอะไรอีกไหมได้รถได้อะไรอย่างงี้ไหม
นางสาวไทยเรายังได้ลดเลยเนาะ ก็มี
ก็ได้จากสปอนเซอร์ซึ่งก็ต้องไปดูว่าสปอนเซอร์มี
ก็นี่เนี่ยก็เป็นสิบล้านอันนี้แล้วก็ประจำเดือนนั้นไปใช่ไหม
หน้าที่ไป ไปเดินสาย จะไปออก อ๋อมีหน้าที่สวยๆอย่างเดียว ดูแลตัวเองอย่างเดียว แล้วก็รอปีหน้าก็มามอบมง ใช่
ไปแบบลนลงให้ผู้หญิงนะป้องกันตัวด้วยมือตัวเอง
แบบเออไฟโตะไปสู้ไปทำคาราต้งคาราเต้
อะไรอย่างนี้แล้วพวกละครละครอะไรของนางที่นางรับ
รับไว้อะ จบใช่ไหมอ๋อคือเขาเป็นนักร้องด้วย ไม่มีสิจบสิ
เพราะว่ายอดไอจีของนางมีคนตามเป็นล้านล้านอยู่นะ
สองล้านห้านะ ตามอยู่แล้วแล้วนะวันนี้อีกโหคนตามกระจายค่ะ
อืม ทั้งโลก ใช่ไหมยอดไอจีนางมีคนตามมาเยอะอยู่แล้วหรือเปล่า
ใช่ ส่วนอีกอีกคนนึง จะได้ฟังแม่ตั๊ก คุณตั๊กบงกชนะคะเป็นล้านอยู่แล้ว ฮะ
ก็ชีวิตตอนนี้ดีเลยเป็นคุณแม่ลูกหนึ่ง
ตอนนี้คุณตั๊กเนี่ยได้เซ็นบริจาคอวัยวะทุกส่วนของร่างกายที่ใช้เป็นประโยชน์
เป็นการทำบุญก่อนที่จะเริ่มต้นเข้าปีใหม่
เธอไอจีส่งลงไอจีว่าต้อนรับปีใหม่กันหน่อยรักแท้มันคืออะไร
ใครอยากทำบุญในร่างกายเชิญที่สภากาชาด

ว่าเอาไปช่วยช่วยเหลือคนที่โดนไฟไหม้
แล้วก็ยังต้องการคนเลือดหนุ่มเลือดสาวด้วย
ช่วยเหลือคนที่เขาต้องการเลือดนะคะ
ทำไปเลยตอนนี้ถ้าอายุมากแล้วจะมานั่งเสียใจ
ให้เลือดไม่ได้เพราะอายุหกสิบก็ให้ไม่ได้แล้ว

แล้วก็ช่วยเอาไป ไปเออ ไปแชร์ต่อพี่ตั๊กทำบุญเยอะมาก
ตั้งแต่สมัยคุณแม่ ตั้งแต่คุณแม่ทำบุญหนักมาก ทางนางสายบุญ ตั้งแต่คุณแม่
ทุกวันนี้พี่ตั๊กก็ยังทำบุญเยอะเหมือน เดิม น่ารัก ที่สุด อืมทำ ไปค่ะ นี่นาง บงกฎ เบญจรงคกุลบริจาค อวัยวะนี่ เนาะอ่า โอเคช่วงหน้าเห็นก็บอกบี้ ชวนโมดินเนอร์ ไม่ไม่ ไม่ไม่ return ไม่ return ไอโม นะ บี้ เออแฟน นี่ ไง เอากลับ มาเหรอ
มีแฟนใหม่แล้ว โอ้ แฟนใหม่เขาบอกว่ารวยเลยแหละเออ ไม่ อ้าวเหรอ แต่ไปทานข้าวไปกิน ดินเนอร์ได้ใช่ไหมหรอไม่รู้ยัง ไง อะ เดี๋ยวดู ใครอะ แล้วไปกินข้าวด้วยกันทำไมอะ บริสุทธิ์ใจอย่างงี้เหรออะงั้น ช่วงหน้ามาดูทำไมบี้ไปกินข้าวกับโม อยู่ใต้ ไปดูภาพหลุด

โมเป็นยังไงทำไมอย่างนี้ล่ะแล้ว
ก็ไปถามบี้นะฮะบี้ก็บอกว่าเปล่าไป
เขาว่างเลยมากินข้าวกันนี่นะฮะบี้บอกว่าเป็นปีหรือสองปีแล้วที่ไม่ได้เจอกัน
แต่ว่าเราก็มีส่งข้อความคุยกันบ้างก็ถามว่าเป็นไง

นานทีแล้วรู้สึกไงอะที่ไปเจอกันตอนนี้นะฮะก็สนุกดีอัปเดต

ผมเป็นไงมีแซวขำกันแต่ไม่ได้

ปีก่อน แต่ สุดท้ายเนี่ยข่าวเงียบหายไปแบบงงๆทุกคนก็ไม่ใส่กางเกงขา สั้น
รู้อะไร ปรากฏว่าตอนนี้เนี่ยได้ภาพจากกล้องวงจรปิด ในที่เกิดเหตุค่ะ ซึ่งก็เป็นภาพหญิงสาวนิรนามสวมกางเกงขาสั้น จ้ะ แล้วใช่ดาราไหม
บอก หน้าคล้ายจากดาราคน ไหน ไม่รู้อะเสื้อสีขาวมีพฤติกรรมน่าสงสัยว่าหญิงสาวคนดังกล่าวจะเป็นคนกรีดรถสปอร์ตสุดหรูของคุณนาวินต้าอื
เนื่องจากว่าเห็นเดินวนเวียนอยู่บริเวณรถแบบระยะใกล้ชิด งานนี้ต่อมเผือกชาวโซเชียลนี่ก็จัดหนัก
ผู้หญิงคงหึงแล้วล่ะอย่าง เงี้ย เขาบอ กว่ามุ่งประเด็นไปยังหญิงสาวนิรนาม บุคคล ในรูปว่ามีรูปร่างลักษณะท่าทางคล้ายๆกับสาวในวงการบันเทิงคนหนึ่งหรือ เปล่า ฉีดอยู่นานนะใคร วะ
ไม่ได้บอกเลยบอกคนนึงหรือเปล่า เฉยๆอะ แบบนี้ คล้ายหลาย คนอะ ไว้ไม่เกี่ยว แพต ตี้เหรอ ไม่เกี่ยวกับแพตตี้มันจะไปทำอะไรแพตตี้กับนาวินต้าไม่ใช่
ไม่ใช่แพตตี้กับนาวินต้าใครวะ นี่นี่แค่แบบว่าทรงอย่างนี้ก็ทรงแบบหุ่นดีอะใช่ไหม หน้า สวย เออตอนนี้เห็นเขาบอกว่าคิตตี้เออ ไม่ใช่แพตตี้คิด
ตี้ เออ ก็เป็นไปนะเออใช่ป่าวะ เออ ขอโทษแพตตี้เออแพตตี้เป็นแฟนกับ แดน คิตตี้คิ ตตี้ ไง ใช่ป่าวะ อ๋อก็ อดีต อดีตคน รัก อดีตคนรัก อ๋อนั่นกิ๊กกิ๊กเก่ากิ๊กเก่าเขาหินไปทางนั้นเห รอ แพตตี้กับพี่แดน ไม่ใช่ คิ ตตี้ ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่าเขาบอกว่า ตอนนี้กำลังล่าหาคลิปจากกล้อง วงจรปิดอย่างหนักหน่วงมากเลยนะคะเพื่อหาว่าเมื่อไหร่แบบจะโป๊ะแตกเดี๋ยว งานนี้ก็คงรู้ เขียนว่าอะไรอะเมื่อ กี้เนี้ย เออ เหมือนไหมล่ะคบเข้าไปสิ อุ้ยตาย ใช่ไหม เดี๋ยวนะคือเขียนได้ยาวขนาด นั้นนะไม่ ตัวอักษร แบบ F U C K U เลย F U เลย F U เลย ทีนี้ถ้าเขียน มัน ตั้ งใจ เขียนแสดงว่าต้องแค้น มาก อ๋อเหรอ อ๋อนี่ไง

ว่าเขาพูดชื่อไม่ได้แล้วว่าเขาต้องรู้แล้ว

แต่เราอะเขาเอาตรงนี้ไม่ชัดเอาไม่ชัดมาดีกว่าเดี๋ยวมีเรื่อง

ส่งข้อความสี่ สี่ตัวอักษร

นี่วันนี้เดี๋ยวสี่ทุ่มยี่สิบนาที

เป็นคนคนหนึ่งซึ่งเป็นยาม วันดีคืนดีคุณเคยไปผ่าน
นุ่นผ่านที่เราเห็นตรงที่เขาชอบเอาสารมาวางกองกองกองกอง

ก็เลยไปเอาเหล็กเส้นที่เขาว่าเวลาเส้นที่จะก่อเป็นสารก่อนที่จะใส่ปูนอะ

ทุบปูนออกแล้วก็เอาเหล็กอะ มาชั่งกิโล ขาย โ ถ

ปรากฏหลังจากนั้นปุ๊บชีวิตของเขารู้สึกมีคนตามอยู่ตลอดเวลาเลย
ชีวิตเริ่มพังก็เริ่มสงสัยว่าเป็นเพราะเขาไปทำอะไรไป

แต่คำตอบทั้งหมดจะรู้คืนนี้ว่าเหตุการณ์ที่เขาเจอมา
ยิ่งกว่าละครยิ่งกว่าหนังซะอีก
เดี๋ยวสี่ทุ่มสิบนาทีกลับมาเจอมูไนท์นะฮะ